โฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติออกมายืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องควบคุมตัวมวลชนที่เดินทางไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่อุทยานราชภัฏเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกันค่ะ
ในขณะที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกระทรวงกลาโหมกำลังเร่งตรวจสอบการจัดสร้างอุทยานราชภัฏนะคะเพื่อให้ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้โดยเร็ว
พลตรีคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงความคืบหน้าการตรวจสอบข้อเท็จจริงโครงการก่อสร้างอุทยานราชภัฏว่า
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงทยอยเชิญคณะกรรมการที่รับผิดชอบหลักในการดำเนินโครงการก่อสร้างอุทยานราชภัฏมาให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
ควบคู่กับการรวบรวมหลักฐาน เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งขอผลการประชุมของคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ และคณะทำงานทุกคณะ ซึ่งมีมากกว่า ยี่สิบ คณะมาประกอบการพิจารณาร่วมกัน ตลอดทั้งวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงปรากฏแก่สังคมร่วมกันโดยเร็ว
และในสัปดาห์นี้จะเชิญคณะกรรมการที่รับผิดชอบด้านการบริหารจัดการงบประมาณในทุกกลุ่มงบประมาณที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพื่อสร้างความกระจ่างในประเด็นต่างๆที่เป็นข้อกังขาของสังคม
พร้อมระบุด้วยนะคะว่าที่ผ่านมากรรมการและอดีตกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการให้ข้อมูลด้วยความเต็มใจ
จึงขอเวลาให้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงได้ทำงานอย่างรอบคอบเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงร่วมกันในที่สุด
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติยืนยันถึงความจำเป็นว่าต้องควบคุมตัวแกนนำกลุ่มนักศึกษาโดยระบุว่าเป็นเพราะประชาชนส่วนใหญ่ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่ไม่ต้องการให้ใครมาใช้อุทยานราชภัฏผิดไปจากวัตถุประสงค์ที่ต้องการสร้างแรงยึดเหนี่ยวผูกพันสถาบันกับประเทศไทยหรือ
คนไทยเพื่อให้คนทั่วไปได้มาเคารพสักการะ และสถานที่ดังกล่าวมีความหมายต่อคนไทยทั้งประเทศ เกิดจากแรงศรัทธาของประชาชนร่วมกับหน่วยงานรัฐ จึงอาจไม่เหมาะสมที่จะมีกลุ่มหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดมาดำเนินกิจกรรมที่ผิดวัตถุประสงค์ การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ไม่ได้ควบคุมกักขัง เพียงแต่มีจุดประสงค์หลักคือควบคุมสกัดไม่ให้ไปถึงที่หมายเท่านั้น แล้วก็จะนำส่งกลับบ้าน
ทันที โฆษกคสช.ยังระบุด้วยนะคะว่าขณะนี้สังคมส่วนใหญ่มองว่าเริ่มมีความพยายามของคนบางกลุ่มต้องการใช้พื้นที่ของอุทยานราชภัฏมาเป็นเครื่องมือทางการแสดงออกเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องดูแลสถานการณ์ให้เกิดความสงบเรียบร้อยมากที่สุดเพื่อไม่ให้ใครหยิบไปใช้ขยายผลในมุมที่ไม่ถูกต้อง
ขณะเดียวกันไม่อยากให้เกิดการเผชิญหน้ากันของประชาชน เนื่องจากมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย มีแนวโน้มจะไปแสดงออกเชิงต่อต้านกลุ่มนักศึกษาอยู่ที่บริเวณนั้นด้วย จึงอยากขอร้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อคำยุยงของผู้ไม่หวังดี หรือบางบุคคลที่มีผลประโยชน์แอบแฝง
ทั้งบัญชีรายรับรายจ่ายของงบประมาณแผ่นดินทั้งโดยตรงและอ้อม
รวมถึงเงินบริจาคอย่างตรงไปตรงมาให้สังคมได้รับรู้ชัดเจน
พร้อมเห็นว่าการสกัดกั้นไม่ให้ใครเดินทางไปอุทยานราชพักษ์
ก็จะยิ่งทำให้ปัญหาบานปลาย